ล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าคราวนี้มันเป็นเรื่องที่มีข้อกังขาอยู่หน่อย
คือเป็นรถจักรยานยนต์กับรถบรรทุกขนาดเล็กชนกัน
คนขับรถบรรทุกขนาดเล็กเป็นผู้หญิงก็มีอายุแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชน

แต่สภาพที่เกิดเหตุเนี่ยรถบรรทุกขนาดเล็กมันคล่อมเลนอยู่

คนที่ขับรถบรรทุกขนาดเล็กที่เป็นผู้หญิงสูงวัย

ไม่ใช่คนในพื้นที่ขับรถไม่ชินทาง

มันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่ให้การ

มีคนเป็นเพจดังนะคะโพสต์ข้อความ

กับรถจักรยานยนต์จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

รถบรรทุกเล็กชนกับรถจักรยานยนต์ตอนหนึ่งทุ่ม
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปเสียชีวิตตอนตีห้า

ของสพนางรองจังหวัดบุรีรำ

งงมากคนขับก็หายไป

รถบรรทุกเล็กอยู่ในสภาพคร่อมเลน
แต่ป้าบอกรถจักรยานยนต์ขับมาชนแกเอง

และสถานีตำรวจภูทรนางรองต้องมีคำตอบ
เหมือนรถเนี่ยฮะมันเป็นเหมือนมี

พยายามเข้าไปช่วยชีวิตคนขี่รถจักรยานยนต์

ส่วนผู้หญิงที่เป็นคนขับรถบรรทุกขนาดเล็ก
ก็บอกว่าเธอขับมาจากอุบลราชธานี

แล้วก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยขับมาชนเธอเอง มาตรงแล้วเขาชนเราเลยเราก็เสียหลักเราก็หักไม่เขาเขาเข้าไปหาเราแล้วเขาชนเรา พอเขาชนเราเสร็จแล้วเราก็เสียหลัก เราเราก็หักเข้าเลนเรา หักไม่ได้เพราะรถมันไปไม่ได้ ทีนี้ ญาติของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าก็ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่เห็นมาขอขมาศพเลยนะ แล้วก็บอกด้วย
ผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยแล้วต้องมาตายกระทันหันแบบนี้ลูกเมียจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้เขาบอกว่าจะเข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรนางรองเพื่อติดตามความ